แต่ที่แน่คุณผู้ชมที่รับสารดูอยู่เนี่ยมีความสุขแล้ว

แต่ถ้าหากว่าการส่งสารเมื่อสักครู่เกิดขึ้นจริงแบบนี้ไม่น่ารับสารเลยนะ

ชาวบ้านเขาบอกไม่อยากจะรับสารแล้ว
ขอทีตัวแทนหนึ่งคนไปจัดการให้ทีค่ะ
เดี๋ยว จัดการเสร็จแล้วก็วิ่งสิคะ
คุณพอจะนึกออกไหมคะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น

ยังไง คะ อ้าวคุณ ได้ยินเสียงไหมเมื่อ กี้ เสียงไมค์เสียงร้องเพลงมาแต่ไกลเลย ใช่ ได้ยินได้ยิน เอ
แล้วก็ไม่ใช่ดังแค่ไม่กี่นาที
เป็นอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเช้าจะหลดเย็น
บางบ้านเนี่ยร้องทั้งคืนไม่หลับไม่นอนคิดซะว่าหลายคนอยากจะฟังด้วย
แต่บางคนเขาบอกอยากจะพักผ่อนอยู่เงียบ
ทำยังไงล่ะทีนี้ไม่มีใครใจเด็ดจัดการได้
แต่พี่คนนี้แหละค่ะบอกเลยว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านจริง

ไม่พูดเยอะไม่พูดมากเดินไปหน้านิ่ง

ไปตัดไฟเลยค่ะ ทุกอย่างจบง่ายๆเพียงปลายนิ้ว
ปัญหาเสียงรบกวนนั้นก็หมดไปเพราะเพียงแค่ตัดไฟเพียงเท่านั้นเอง
ไฟซะตั้งแต่ต้นลมนะ
แต่บอกแบบนี้ละกันนะยังไงซะพูดคุยเจรจากันดี
ทำอย่างนี้บางทีผมเกรงว่าจะมีเรื่องในภายหลัง
เออทำไมไมค์ไม่ดังแล้วมีปัญหาต้องไปซื้อเครื่องเสียงใหม่
ต้องไปซื้อเครื่องเสียงใหม่ใหญ่กว่าเดิมอีก